ดูฝีมือนี้ฝากท่านชัชชาติดูแลหน่อยครับ
เอายางมาต่อยมาป่าป่าข้างเนี่ยเมื่อไหร่จะมาดูเนี่ยไม่เห็นเสร็จสักทีเลย
รถวิ่งได้ที่ไหนเนี่ยสี่แยกพัฒนาการนะมีสองฝั่งเลย
อันนี้จุดหนึ่งนะคุณกายย่านพัฒนาการ
คือคุณพี่ที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย
คือถึงกับขอร้องให้ผู้ว่ากอทมคุณชัชชาติมาดูหน่อยเถอะ
เพราะดูแล้วแหมมันไม่แข็งแรงเลย
แล้วเป็นลักษณะมันเป็นฝาท่อปิดไว้กลางถนนแบบนี้ข้างล่างเป็นอะไร
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็อดคิดไม่ได้นะคุณกาย

อันนี้คือแถวย่านพัฒนาการนะคะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะ ในโลกออนไลน์
ก็มีคลิปแถวแถวแจ้งวัฒนะ โอ้โห คุณผู้ชม ดู อันนี้ คืออะไรคะซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่า มันดู soft มาก รถผ่านแล้วมันมีกระเพื่อมด้วยอะ นั่นน่ะสิ นี่มัน นี่มันนี่มีมีเขาเรียกไงใช่มันดูเอ้ยมันดูยวบมากนะฮะโดยเฉพาะไอ้อันแรกสุดอะใช่ไหมฮะ มันดูแบบ เออ นั่นน่ะสิคะ
อันนี้คือแผ่นปูนปิดไซส์ก่อสร้างชั่วคราว
โอ้โหแล้วรถก็ผ่านกันเยอะด้วยนะ
เส้นแจ้งวัฒนะโอ้โหคุณผู้ชม
เขาบอกเวลาดึกเนี่ยจะมีคนงานเนี่ยเปิดฝาปูนลงไปแล้วทำงานตรงนั้น
แผ่นปูนแบบนี้ก็จะอยู่แบบนี้จนกว่าจะเสร็จงานทั้งหมด
คนงานถึงจะโบกปูนราดยางมะตอยแล้วก็จะกลายมาเป็นพื้นถนนเหมือนเดิม
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะเห็นแล้วแอบกังวลนะคะ
คลิปสุดท้ายมาดูอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
คนถ่ายบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ถนนยุบตรงสุขุมวิทย์
จากนี้ไปก็ไม่มีใครกล้าจอดทับฝาท่อปูนลักษณะแบบนี้อีกแล้ว
คุณกายกล้าจอด ไหม อันนี้ต้องถามใจคุณผู้ชมดูถ้า ขับรถมาเนี่ย อืม นั่นน่ะสิ เอา จริงๆ ใช่ไหม
ขับรถผ่านก็หลับตาปีผ่านไป ใช่ใช่ลืมตาอีกทีอยู่ข้างล่าง
แล้วเอาพูดจริงน่ากลัวมากตอนที่เขาไอ้ตรงเนี่ยไอ้หกสิบสี่ทับหนึ่งสุขุมวิทที่
พอเขาให้ดูข้างล่างมันเป็นอุโมงอะ มันเป็นแบบท่อขนาดใหญ่ข้างล่างเป็นน้ำ

คือเขาก็ลงคลิปนี้แล้วเขาก็บอกว่าจากนี้ไปเจอฝาท่อไม่จอดแล้ว
เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมาไม่คุ้มจริง
ก็คงต้องฝากทุกท่านที่เกี่ยวข้องเรียกความมั่นใจคืนมา
สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเราไปดูมีมมีมของภาพที่ปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่งนะครับ
พอมันเกิดหลุมยุบขึ้นมาซึ่งตอนนี้ซ่อมแล้วนะ

โอ้โหหลายภาพเลยนะครับอันแรกนี่
คือในโลกออนไลน์ก็ยังมีอารมณ์ขัน
ใจชำรุด มนุษย์นะครับ กับสภาพ ที่เกิดขึ้นนะคะ

ครับ คุณผู้ชมมีอีกนะครับ
มีล้อเลียนเอามังงะเรื่องผ่าพิภพไททัน
มาล้อเลียนครับเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับยังมีอีกนะครับ เอาอันนี้ คุ้น
อันนี้เป็นภาพรถ รถเราลองดูนี่ฮะนี่รถตำรวจนี่รถตำรวจนี่ล้อแรงหน่อยล้อแรง
บรรทุกของนะมีถนนพังเอาไปภาพต่อไปดีกว่าต่อไป นะครับ
เจอติดสติ๊กเกอร์ด้วย ใช่โอ้เด่นมากสีเขียวนะครับ มีสติ๊กเกอร์ด้วย
ยังไม่หมดอันนี้น่ารักต่อไปน่ารักดีแต่บูลลี่น้องอะนะคนแซวนะครับ
ตามอยู่เหมือนกัน อ่าโอเคโอเคนะครับ ฉันเป็นแฟนคลับเขา
น้องออกมาอย่างนี้นะครับแต่น้องไม่ถึงหกสิบเอ็ดตันนะนะครับ
สุดท้ายครับมีร้านกาแฟเอาไอเดียไปโปรโมทสินค้านะครับ
ผลิตภัณฑ์กาแฟ นะครับ กาแฟ ดำ นายเข้ไหม เข้มข้นมากถึงขนาดถนนทรุดเลย ค่ะ ช่วงชิงการตลาด น่าดู อืมอะ
เอามาให้ดูกันนะ คนทำมีมก็เข้าใจนะ นะ
แต่ว่า เออ ทำไม่ออก ใช่ นะครับนะ ตล กก็ตลกแต่ว่าเอา จริงๆถ้าใช้เส้น แบบนี้ก็ขำไม่ค่อยออกเหมือนกัน นะคะ